อาจารยุทธพรบอกประธานสภานี่กล่องพิษวงศ์ แน่นอน
ทำไมถึงเป็นกล่องพิษวงศ์เพราะการเลือกประธานสภาเป็นการโหวตลับ
คราวนี้พอโหวตลับเนี่ยมันเป็นกล่องดำคุณอุ๋ย
มันไม่มีใครรู้เลยว่าใครโหวตให้ใครซึ่งต่างกับกรณีของการโหวตเลือกนายกนะ
ที่เราจะรู้ว่าสอสอคนนี้โหวตให้ใครสวคนนี้โหวตให้ใครเพราะต้องโหวตอย่างเปิดเผยในที่ประชุม
แต่คราวนี้พอเป็นการโหวตลับเนี่ยการไปลงคะแนนเสียงเนี่ย
ก็คือการเดินไปกาบัตรเหมือนเราไปเลือกตั้งเมื่อสิบสี่พฤษภาเนี่ยแล้วมันตรวจสอบไม่ได้หรอกครับว่า
บัตรนี้มันมาจากคนไหนที่กาอาจจะได้แค่ภาพใหญ่ว่ามันมีคนข้ามคั่วแล้วล่ะ
แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะบอกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่มันจะพลิกต่างเนี่ย
มันเกิดขึ้นได้โดยตลอดเวลานะครับและสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าวันนี้เรามักจะจับตา
ดูเฉพาะการเมืองระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย นะแต่อีกส่วนหนึ่งที่เราไม่ได้จับตาคือการเมืองในขั้วอำนาจเดิม ครับ
วันนี้เราไม่ได้ยินการเสนอชื่อเลยนะครับจากขั้วอำนาจเดิมเลย พลังประชารัฐ
อ่ารวมไทยสร้างชาติ ภูมิใจไทย ถูกต้องไม่ได้ยินการเสนอชื่อใครจะมาเป็น ภูมิใจ ไทยรวมไทยสร้างชาติ
ถ้าเราย้อนไปปีสองห้าหกสองนะครับในเวลานั้นเนี่ยอาจจะมีการเมืองระหว่างพลังประชารัฐ
กับทางประชาธิปัตย์แล้วชื่อสุดท้ายมาจบที่ท่านชวนแต่อีกฝากฝั่งหนึ่งคือเพื่อไทยเนี่ย
เขาก็เสนอชื่อคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ อ่าแม้ว่าจะแพ้ก็เถอะ ตอนนั้นลงคะแนนลับ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยในคั่วอำนาจเดิมเนี่ยถ้าเขาจะประกาศ
มันก็ไม่ได้เสียหายถึงแม้จะจะไปโหวตแพ้แต่การที่เขาไม่ประกาศเนี่ยนะครับ
มันสะท้อนเห็นว่าในนั้นเนี่ยต้องมีอะไรที่ซ่อนอยู่เป็นการเมืองอยู่ในกล่องพิศวงนี้
อาจารย์สุขุมยกมือ เชิญครับอาจารย์ นิดนึง คือผมบัดันได้ยิน
กลุ่มที่มีอำนาจอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ อ่า ท่านธรรมนัส ครับ
เสนอชื่อคุณสุชาติ นั่นไงก็คือเสนอข้ามขั้วไงที่ผมบอก ไม่เสนอชื่อในพรรคตัวเอง
ไม่เสนอชื่อในขั้วตัวเอง ไปเสนอทางฝั่งเพื่อไทยเขา ใช่ครับ
เล่าเกร็ดอีกอันนะ ไอ้ไปลงอย่างนี้ อ่า อ่า ครับ
ไม่มีใครรู้ใครลงให้ใคร ก็แต่เคยมีพักการเมืองบางพักเนี่ย
เลือกอย่างนี้แหละ แต่ก่อนไปลงนี่ต้องมาให้หัวหน้าพรรคดู
อ่าผมไม่ไม่อยากเอ่ยชื่อเพราะท่านล่วงลับไปแล้ว มันก็ไม่ลับสิอาจารย์
ก็ไม่รู้ล่ะเขารับก็จริงแต่ก่อนไปลงนี่ต้องมาส่งให้หัวหน้าพรรคดู
ตรงนี้ จึงบอกว่าเป็นกล่องพิศวงเพราะ ให้ตรวจการบ้านก่อน เพราะอย่านึกว่าที่ผมพูดเนี่ยอย่านึกเขาไม่มีทางให้รู้ว่า ใครลงให้ใคร ไม่แต่ถ้าจะเป็นกล่องพิศวงอย่างที่อาจารย์ยุทธพรบอกเนี่ยแสดงว่าเขาต้องปล่อยฟรีโหวตอะสิ ก็ปล่อยแต่ว่า ในนักการเมือง แล้วคุณอุ๋ย
แล้วคุณอุ๋ยดูนะฮะตอนนี้สถานการณ์ไม่ปกติ แต่มันมีความเงียบที่ ครับ
จะต้องมีการเมืองที่ซ่อนอยู่และกำลังขับเคลื่อน
คือไม่เสนอชื่อในคั่วตัวเองที่ผมยกตัวอย่างปีหกสอง
พักเพื่อไทยเขารู้ว่าแพ้เขาเสนอชื่อคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์
แต่อันนี้คั่วอำนาจเดิมเนี่ยเขาไม่เสนอชื่อ
เขาเตรียมอะไรอยู่หรือเขาจะมาเสนอชื่อ
คนที่อยู่ในแปดพักร่วมรัฐบาลก้าวไกล
เพื่อที่จะทำให้ในแปดพรรคนี้แตกและโดยเฉพาะพุ่งเป้าไปที่พรรคเพื่อไทย
ซึ่งมีมุ้งทางการเมืองมากที่สุดในแปดพรรคนี้
คือคนก็ประเมินแล้วก็วิเคราะห์กันว่าถ้ามีคนเสนอชื่อ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยเสนอเองหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาเสนอให้ก็แล้วแต่เนี่ย
เสนอชื่อใครก็ตามเนี่ยตอนนี้ข่าวไปทางคุณสุชาติตันเจริญ
ให้อยู่แล้ว ฝั่งเพื่อไทยได้เป็นประธานสภาแน่
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะถ้ายังตกลงกันไม่ได้ซะก่อนเนี่ย
สมมุตินะ สมมุติว่าสุดท้ายปลายทางแล้ว
วันที่สี่กรกฎาคมนี้เลือกประธานสภาผู้แทนรัศดร
แล้วก้าวไกลไม่ได้ตำแหน่งเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
จะเกิดอะไรขึ้นจากนั้นฮะ ผมว่าไอ้เกมการเมือง
ถ้าผมได้มีผมก็มองอย่างนั้นก็บอกว่า
อันแรกสุดก็คือ ผมเชื่อว่า

แล้วแปดพรรคร่วม แตกเลยเหรอ แตก ครับ
ไม่สลายเลยสลายขั้วนี้เลย

ก้าวไกลแตกกัน แยก ต้องแยกวงแยกวง จบ
แยกย้ายครับแต่จะไปเป็นสูตรไหนต่อ
ในการจัดตั้งรัฐบาลโหวตนายกก็ไปว่ากันอีกที
มีคนเขาเขาถ่ายไว้นะ
แต่ก่อนผมก็ไม่ยอมเชื่อเขาครับอ่า
อย่างที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยก็คือเขาเชื่อว่า
จะไปจับมือกับพลังประชารัฐ

ถ้าก้าวไกลไม่ได้ประธานสภาแต่อยู่ร่วมกันต่อไม่ได้เหรออาจารย์

คือวันนี้เนี่ยพักเพื่อไทยได้รับผลกระทบแน่นอน
ถ้าผลการโหวตประธานสภาออกมาไม่ใช่เป็นพรรคก้าวไกล

แล้วก็รอไปดูนะครับว่าคุณพิธาจะผ่านการโหวตไหม
หรือคุณพิธาเองจะไปติดเรื่องลักษณะต้องห้ามมาตรา แปดสิบสอง นะหรืออะไรต่างๆก็ตาม
แล้วก็เพื่อไทยพลิกขึ้นมาเป็นแก่นำในคั่วแปดพรรคเดิม

ไปโหวตสับสนุนพลเอกประวิทย์เป็นนายก
หรือแม้กระทั่งการจะไปร่วมรัฐบาล
อย่างเช่นมีรวมไทยสร้างชาติมาร่วมด้วยอย่างนี้เป็นต้น

แต่ถ้าเกิดมองว่าถ้าเกิดตำแหน่งประธานสภาไม่ใช่ของ
ไกลแล้วไปเป็นเพื่อไทยเขาแล้วมันจะเกิดปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันจะไม่
มันจะไม่ให้ความเป็นธรรมกับเพื่อไทยเขาบ้างเหรอ
ถ้าเขาจะบอกว่าเอ้าก็เสียงข้างมาก
ในสภาผู้แทนห้าร้อยคน เขาโหวตเลือกประธานสภาของผมมันก็
มันก็เป็นสิทธิ์ของผมไม่ใช่เหรออย่างนี้มัน
คือพูดพูดอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าในทางการเมืองนั้นเขาไม่เชื่อ
เขาเชื่อไปอีกทางหนึ่ง นะเชื่อว่าเป็นทางที่จะพยายามขึ้นมาเอง
ไปไปสนับสนุนอีกฝากหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นพลังสนับสนุนที่ใหญ่
ที่คนเขาบอกว่าไปแลกกับเกมบางอย่างบางเกมไง
คือเกมกลับบ้านเอาพูดตรงตรงอย่างเงี้ย
คือวันนี้เนี่ยในเรื่องของการโหวตเลือกประธานสภาเนี่ย
หลักการของมันก็คือธรรมเนียมปฏิบัติในระบบรัฐสภา
ก็คือการให้พักอันดับหนึ่งนะแต่ว่ามันก็แน่นอนล่ะ
เงื่อนไขอื่นด้วยนะอย่างเช่นการที่ต้องทำงานร่วมกับพรรคการเมืองต่างได้
จะเป็นทั้งฝ่ายค้านทั้งรัฐบาลการทำงานร่วมกับวิปได้
หรือแม้ทั้งสมาชิกสภาทุกคนเพราะประธานสภาเนี่ยคือประธานของสสทุกคนนะครับ
แล้วตรงนี้มันจึงเป็นเจตนารมณ์ไงว่าทำไมเขาถึงให้โหวตลับ
ซึ่งต่างกับการโหวตเลือกนายกเนี่ยทำไมโหวตเปิดเผย
เพราะเจตนารมณ์ของข้อบังคับการประชุมเนี่ยเขาไม่ต้องการให้เกิดความแตกแยก
ในสภาผู้แทนรัศดรที่จะทำงานต่อกันด้วย ดังนั้นจึงให้โหวตลับไง
แต่เพราะเอิญว่ามันมีการอาศัยช่องว่างของข้อบังคับแบบนี้
มาทำให้มันเกิดภาวะกล่องพิศวงที่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง